มาพึ่งร้านซักอบรีดนี่แหละค่ะฝนตกทุกวี่ทุกวันแล้วจะเอาแดดที่ไหนตากผ้าล่ะเนี่ย
นี่เต็มตะก้าไปหมดแล้วซักไว้ประมาณสามถังค่ะคุณผู้ชม
ถ้าไม่ได้ซักเนี่ยนะคะก็คงจะลำบากตากตะก้าเนี่ยไหมมากับแมวนะคะมากับแมวคุณผู้ชมค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศได้ทราบกันแล้ว
แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดของหลายหลายคนนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งหยุดตรวจสอบสภาพอากาศเลย
โดยเฉพาะวันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนภัยพายุฤดูร้อน
และวันนี้พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงและต้องเฝ้าระวังก็คือ
แถบแถบตอนบนของประเทศภาคเหนือแล้วก็แถบตะวันตกนะคะรวมไปถึงภาคกลางบางแห่งด้วยเหมือนกัน
ตรวจสอบข้อมูลกันค่ะเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้กลุ่มเมฆฝนเนี่ยลอยขึ้นไปอยู่ทางตอนบนของประเทศ
เกาะแถบแถบแนวที่ติดกับเมียนมานะคะนั่นก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพิษณุโลกอุตรดิตถ์ลำปางพะเยา
โซนนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษแต่พื้นที่อื่นก็ยังคงมีอิทธิพลแล้วก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะคะ
แน่นอนค่ะปัจจัยก็คือว่ามีหย่อมความร้อนนะคะรวมไปถึงมีลมมาปะทะก็คือลมทะเลนั่นเอง
ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการเสียดสีของอากาศเกิดเป็นเมฆฝนนะคะ
และฝนก็ยังคงตกลักษณะปานกลางสลับกับตกหนักกระจายไปทั่วพื้นที่ค่ะ
ถ้าดูจากโมเดลนี้นะคะสีฟ้าฟ้าเนี่ยก็จะทำให้เราได้รู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวมีฝนตกนะคะ
ถ้าหากว่าเจาะจงเป็นรายจังหวัดตามคำเตือนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมฟังให้ดีนะคะ
ก็จะมีจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยกำแพงเพชรและตาก
เฝ้าระวังเรื่องของการเดินทางพืชผลการเกษตรให้ดีนะคะ
ถ้าเกิดพื้นที่ไหนเห็นไหมคะจะมีแถบจังหวัดพิศนุโลกอุตรดิษฐ์น่านนะคะ
แล้วก็แถบชัยภูมิเลยรวมไปถึงภาคกลางใกล้กรุงเทพมหานครปริมณฑล
ถ้ายิ่งขึ้นส้มแบบนี้เมื่อไหร่แล้วเราก็เตรียมรับมือฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงกันได้เลยนะคะ
ขณะเดียวกันภาคใต้เองก็ยังคงมีฝนตกแล้วก็ยังมีคลื่นนะคะ
วันนี้คลื่นฝั่งอ่าวไทยนะคะค่อนข้างสูงแล้วก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ
เป็นสีน้ำเงินเข้มสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
แต่ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมฝนตกลงมาก็อาจจะช่วยดับร้อนได้
และเป็นโอกาสดีก็คือในการกักเก็บน้ำใช้ในยามแรงนั่นเองค่ะ
แต่ฝนตกลงมาแบบนี้นะคะก็ไม่หวั่นค่ะเพราะว่าทำให้สามเณร
ยังคงทำกิจของสงฆ์ได้ตามปกตินะคะช่วงนี้บวชเรียนภาคฤดูร้อนกันแล้วนะคะ
บรรยากาศยามเช้าเราก็จะเห็นแบบนี้แหละค่ะที่นี่คือตลาดสดคลองใหญ่จังหวัดตราด
สามเณรน้อยหกสิบสองรูปเดินแถวจากวัดคลองจากออกบิณฑบาตนะคะ
ก็เป็นภาพที่เห็นแล้วก็เป็นที่ประทับอกประทับใจ
แล้วก็ร่วมอนุโมทนาไปด้วยพ่อค้าแม่ค้าก็ร่วมใส่บาทสามเณร
ด้วยความอิ่มเอมใจค่ะเป็นกิจกรรมบรรพชาภาคฤดูร้อน
ในจังหวัดพื้นที่ที่จังหวัดตราดนะคะเป็นงานสืบสานพระพุทธศาสนา
แล้วนอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมให้เยาวชนได้บวชเรียน
ศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์กันด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะเว้นระยะห่างสวมใส่หน้ากากอนามัยกันด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำผู้ว่าราชการประกาศเตือนประชาชนทั้ง ยี่สิบสาม อำเภอ
ให้ระวังพายุฤดูร้อนที่จะพัดถล่มแล้วก็น้ำท่วมฉับพลันนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงที่มีต้นไม้หรือว่าป้ายโฆษณาขนาดใหญ่เนี่ยต้องระมัดระวังเนี่ย
คุณผู้ชมบางทีมันล้มตึงลงมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วไม่คิดว่ามันจะล้มก็มีนะคะ
แล้วก็จะเป็นลักษณะลมแรงแบบนี้ไปตลอดต่อเนื่องทั้งสัปดาห์
เพราะฉะนั้นจะออกไปที่ไหนเนี่ยพกร่มเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
หรือว่าอย่าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายแบบนี้ได้นะคะ
เฝ้าเตือนกันแล้วก็เฝ้าระมัดระวังกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเรื่องของสภาพอากาศเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ
ถ้าหากว่ามันไม่เกิดกับเราเราก็สบายอกสบายใจ
แต่ถ้ามันเกิดกับเรามาแล้วป้องกันไม่ทันอันนี้แย่เลยค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของการซักผ้าก็เหมือนกันค่ะช่วงนี้ก็คงต้องอาศัยการอบแห้งไปก่อนนะคะ
เพราะว่าแดดยังไม่ค่อยมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เตือนภัยกันแบบนี้ทุกวี่ทุกวันเป็นประจำนะคะ
แล้วกลับมาติดตามกันใหม่ในรู้ก่อนร้อนหนาวดิฉันลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีค่ะ
แมวหายแมวไปไหนคะ